นี่คือฝันของพวกเราครับ พี่สิทธาต้องทายเลยว่าฝันไหนเป็นฝัน top ห้า เลย ครับ
ความฝันมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ยากที่สุดของกรุงเทพอะ รถไม่ติดครับ
รถไม่ติด ทำไมมั่นใจข้อนี้ครับ ครับ
เพราะว่าแก้ยังไงก็แก้ลำบากครับ รถในกรุงเทพนี่เอามาเรียงกันเนี่ยไปถึงเชียงใหม่เนี่ยสามสิบสาม เส้นทาง สามสิบสาม เส้นนะครับ ครับ
ครับ รถกรุงเทพทั้งหมดเอามาต่อกันถึงเชียงใหม่ ยังไงรถมากกว่าถนนยังไงก็ต้องติด อ่า
แก้ ยากครับ งั้น พี่ลองบอกหน่อยสิครับว่าฝันของพวกเราจะเป็นจริงได้ยังไง รถจะไม่ติดได้ยังไง ในสองนาทีนะพี่นะ ครับ ครับ ได้ครับ

เนื่องจากว่าไม่ได้มีการทำให้ขนส่งสาธารณะอย่างอื่น
สามารถที่จะมาทดแทนรถยนต์ได้เลยครับ

สามารถที่จะไปถึงได้ทุกพื้นที่

แต่เป็นเมืองที่คนรวยยินดีที่จะไปขึ้นรถไฟฟ้า

ทำให้คนจนสามารถที่จะขึ้นรถไฟฟ้าได้

ที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการวิเคราะห์แล้วว่า

ทั้งหมดสิบเส้นทาง ที่ต้องทำครับครับ

ไม่ตอบโจทย์คือระยะทางเนี่ยไม่ได้ไม่ได้
ไปทุกพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร นะครับครับ

ราคารถไฟฟ้าของเขาเนี่ยประมาณหนึ่งส่วน

แต่ของบ้านเราเนี่ยถูกกว่าแท็กซี่ไม่ถึงครึ่ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไม่ขึ้นรถไฟฟ้าหรอกครับ
ไปกันสองคนนั่งแท็กซี่ออกจากหน้าบ้านได้เลย
ไม่ต้องไปใช้ feeder ไม่ต้องเดินไปหน้าปาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้
เรื่องนี้กทมทำให้ตายยังไงนะครับ

เอามาดูเส้นทางแล้วก็ปล่อยรถให้ถูกต้อง

แต่ดีที่สุดคือต้องประสานกับรัฐบาล

เส้นทางรถไฟฟ้าให้ครอบคลุมถึง สิบ เส้นทางให้เร็วที่สุดครับ
ก็อยากเลือกหลายข้อมากเลย ครับ
แต่ขอเลือกข้อแรกเลยค่ะเมืองที่น้ำไม่ท่วมค่ะ
ทำไมเชื่อว่านี่เป็นความฝันอันดับหนึ่งของคนกรุงเลยฮะ
ก็คนกรุงเขาก็มีความทุกข์กับเรื่องของน้ำท่วม มาตลอด ครับ
เราลงทุนก่อสร้างอุโมงยักษ์อะไรเยอะแยะ
ฮะ แต่ก็ไม่สามารถตอบสนองความฝัน ของคนกรุง
เพราะฉะนั้นคิดว่าข้อนี้น่าจะเป็นข้อหนึ่งที่อยู่หนึ่งในห้าค่ะ
เราจะมาดูซิว่าในสองนาทีนี้
พี่รสนาจะทำให้ฝันข้อนี้เป็นจริงได้อย่างไร
พร้อมนะพี่นะ ไปจ้า ค่ะ
ก็ในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ย
เราต้องยอมรับว่า กรุงเทพเป็นเมืองปลายน้ำ
เราเจอทั้งน้ำเหนือ น้ำหนุน แล้วก็น้ำฝน
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนกรุงเวลานี้เราพัฒนาเมืองไป
โดยไม่รู้จักภูมินิเวศ ของตัวเอง
เราเปลี่ยนจากการสัญจรทางน้ำ มาเป็นทางบก
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เจอรถติด เราก็เจอน้ำท่วม
เพราะว่าเราสร้างตึกต่างเยอะแยะ

เราลดพื้นที่รับน้ำ
อันที่จริงต้องบอกว่าบรรพบุรุษเราเนี่ย
เขาฉลาดในการที่เขารู้ว่าเราเป็นเมืองปลายน้ำ
เพราะฉะนั้นเราจึงมีคูคลอง
ทั้งฝั่งพระนครและฝั่งธนถึง หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคูคลอง

คูคลองเหล่านั้นเนี่ยมันกลายเป็นที่ระบายน้ำเสีย
แล้วก็เป็นที่กองขยะต่างๆ

แต่เราไปใช้งบประมาณเยอะมาก
ในการทำอุโมงค์
หรือที่เก็บน้ำใต้ดินเพื่อที่จะชะลอน้ำ
แต่เราไม่ได้ใช้สิ่งที่เป็นธรรมชาติ

คนกรุงเนี่ยเขารับน้ำขึ้นลงได้

ทำให้มีพื้นที่ในการรับน้ำให้มาก

การรับน้ำเนี่ยเรายังสามารถจะฟื้นวิถีชีวิตตะวันออก

เวนิสไม่มีทางที่จะมีคลองถึง หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคูคลอง
เพราะฉะนั้นการที่จะทำในส่วนของการขุดลอกคูคลอง
จะช่วยในการสร้างงานให้กับประชาชนด้วย
เพราะเวลานี้เนี่ยเรากำลังลำบาก
เราควรจะขุดลอกคูคลองแล้วก็ทำให้มีพื้นที่รับน้ำ

มันมีอยู่คำเดียวที่อันอื่นไม่มี

น้าเห็นคำว่าชีวิตไหมอยู่ตรงไหนฮะ

ถ้าลองดูดีๆนะมันยากเหมือนกันนะข้อนี้นะ ฮะ

เพราะงั้นมันมีอยู่ข้อเดียวที่มีคำว่าชีวิต

และทรัพย์สิน แน่นอนครับ อ่า

เราลองมาดูซิว่าความฝันนี้นะฮะ
จะอยู่ในอันดับหนึ่งในโพลหรือเปล่า

ความฝันนี้จะเป็นจริงได้อย่างไรครับ

ความปลอดภัยในชีวิตของคนกรุงเทพนะครับ
ควรจะเป็นสวัสดิการพื้นฐานเลยครับ

อันดับแรกต้องได้รับการดูแลครับ
ไม่ใช่กล้องวงจรปิดที่อยู่มานี้นะครับ

คนกรุงเทพอยู่กับความเสี่ยงจริงๆ
อันดับแรกเลยก็คือกล้องวงจรปิด

ให้ทุกท่านได้ดูได้ด้วยนะครับ

โอ้โห ภาพชัดนะครับ
แล้วเก็บไว้ใน cloud computer
ตรงนี้ทำให้ไม่ว่าเวลาใด

และที่สำคัญติดตั้งได้ทุกที่

ว่าคนกรุงเทพต้องใช้อินเทอร์เน็ตฟรี
ทำให้คนกรุงเทพนอกจากลดค่าใช้จ่าย

ข้อที่สองกรุงเทพยังมืดอยู่เลยครับ
เปลี่ยนนะครับไอ้หลอดไฟติดติดดับดับเป็นหลอดไส้เนี่ย

และสิ่งที่คนกรุงเทพเจอมากที่สุดก็คือ
ความปลอดภัยเรื่องฟุตบาททางเท้าถนน
ตั้งใจครับไม่ให้เสียเหลี่ยมวิศวกรเลยครับ

ถ้าเกิดมีผู้ว่าชื่อสุชัชวีเนี่ย

ลูกก็เดินไปโรงเรียนกลับบ้านได้

เวลาเดินบนนะครับฟุตบาท
และตั้งใจว่าจะสังคายนา

ทางม้าลายทางข้ามต้องศักดิ์สิทธิ์

เพราะว่ากล้องมันมองไม่เห็นไม่มีการจับ
มองเห็นได้จริงนะครับ ตรวจสอบได้
เชื่อเถอะครับปัญหาเรื่องการจรา

ไม่ง่ายแต่ผมคิดว่ามันต้องอันนี้แหละ

ว่าของข้าวข้าวของทุกอย่างแพงค่าแรงถูก
ราคาสูงหมดยกเว้นกำลังใจ
สูงหมดทุกอย่างยกเว้นกำลังใจ

เราเป็นสายฟาด เราเอะอะยังไงไม่รู้เรากูฟาดอย่างเดียว เราเป็น อ๋อฮะ อ๋อมือไม้เลยมือไม้ฮะไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องใช้ไม้เรามือ เปล่า มือฟาดนะ ใช้ มือฟาดเอาเลย เพราะฉะนั้นหาอันดับสอง
ครับ อ่าเอา นั่นเลยฮะค่าครองชีพเหมาะสมกับรายได้ แม่ ค่าครองชีพเหมาะสมกับราย

ผมคิดว่าเนี่ยนะฮะนี่คือปัญหาในเมืองใหญ่เลยนะครับ
ทุกอย่างนะครับในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้

เราเชื่อไหมครับว่าแม้แต่บ้านพัก
ทุกวันนี้เงินเดือนเราโตตามราคาที่พักอาศัยไม่ทันนะครับ
แล้วคนกรุงเทพก็ต้องถูกผลักออกไปอยู่นอกเมือง

แต่คราวนี้วิบากกรรมมันยังไม่ใช่แค่นั้นสิครับ
พอเราไปผ่อนบ้านนอกเมืองใช่ไหมครับ
โอเคผ่อนบ้านมันอาจจะถูกแต่มันก็ฟิตกับเงินเดือนนะฮะ
แต่ปรากฏว่าราคาบ้านที่ผ่อนถูกลงยังต้องจ่ายค่ารถเมล์ฮะ
เข้ามาทำงานในเมืองร้อยสองร้อยปรากฏว่าค่าบ้านถูกค่ารถแพง
คือชีวิตทุกวันนี้นะยังมีปัญหาหนี้ครัวเรือนอีกใช่ไหมครับ
ใครมีลูกใช่ไหมครับก็ต้องซื้อแท็บเล็ตค่าอินเทอร์เน็ต

ค้าขายสำหรับที่ค้าค้าขายทำงานอาชีพอิสระ
หรือแม้แต่คนทำงานโรงงานก็ทำสี่หยุดสาม โอ ที ไม่มีถูกไหมฮะ
งั้นรายได้เมื่อหักค่าใช้จ่าย
ก็เหลือน้อยลงกำลังบริโภคของเมืองก็น้อยลง
และถ้าเมืองที่ไม่มีการซื้อไม่มีการบริโภคเมืองมันก็ซบเซา
ดังนั้นผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องเริ่มต้นรัฐสวัสดิการ
โดยการเติมสวัสดิการเข้าไปให้กับกลุ่มคนที่เปราะบางที่สุด
เช่น ผู้สูงอายุใช่ไหมครับที่เรามีนโยบายว่าจะเติมให้ได้ทุกคนนะครับ

เด็กเล็กนะครับแรกเกิดถึงหกปีนะครับ
ก็ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งตอนนี้เด็กยากจนเท่านั้นที่ได้นะครับ
นี่เราก็จะได้ทุกคนผู้พิการที่ได้อยู่แปดร้อย
เราก็จะเติมเข้าไปให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือน
แล้วเรายังมีนโยบายในการทำให้ทุกคนนะครับเข้าถึงการรักษานะครับ

แล้วก็อุดหนุนตั๋วรถเมล์ต่างๆ เพื่อลดค่าครองชีพลง
และเป็นการเติมกำลังซื้อให้กับเมือง
เราลองคิดดูสิครับว่าเมืองที่มีกำลังซื้อ

พอมีการลงทุนก็จะมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้น

และเมืองมันจะกลับมามีความหวังสำหรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับ
เอาละทีนี้เราจะมาดูกันว่าเอ๊ะ
ความฝันของคนกรุงเทพหนึ่งออกไปแล้วสามห้าไปแล้ว

นี่ฮะ บ้านเมืองสวยสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย

ว่าโพลนี้เดาใจคนกรุงเทพได้ยากจริงๆ
นี่ก็คือ สิบ ความฝันจากหลายล้านคนออกมาเป็นโพลโพลนี้
เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามแต่นะครับ
ทำความฝันของคนกรุงเทพให้เป็นจริง
ไม่ต้องหวังทั้งหมดละครับสักครึ่งหนึ่ง
ตายตาหลับแล้วครับใช้คำนี้เลย
ทีนี้เราเห็นแล้วนะครับอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับห้าอันดับเก้า
เรามาดูทั้งหมดของความฝันของคนกรุงเทพครับ
นี่ฮะ อันดับหนึ่ง อันดับสองอันดับสามอันดับสี่ฮะ

อันดับสี่อันดับสี่เดินทางสะดวกถึงทุกที่
อันดับห้ารถไม่ติด อากาศสะอาดอยู่อันดับหก
สิ่งอำนวยความสะดวกตอบโจทย์อยู่อันดับเจ็ดครับ
เมืองอัจฉริยะอันดับแปด

และอันดับสิบมีพื้นที่สาธารณะครอบคลุมทุกเขตนะ